คุณผู้ชมต้องระวังอยู่เสมอเราไม่ชนเขาเขาก็อาจจะมาชนเราได้
เหมือนรถเก่งคันนี้ขับมาปกติครับแต่กระบะข้างหลังเนี่ย
ไปชนรถบรรทุกแล้วก็เด็นมาโดนเขาโดยที่เขาไม่รู้เรื่องสุดท้าย

โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมเห็นจากกล้องหน้ารถเห็นแล้วเขาขับมาอยู่เลนกลางจู่
นี่ฮะกระบะไปชนรถบรรทุกพ่วง ทำให้รถเก่งคันนี้กิ้งโอ้โหหลายตลบดูดูสิฮะเนี่ย
รถตัวเองก็โดนด้วย ใช่สิครับเนี่ยโอ้โหขับมาอยู่ดีๆก็มาเจอแบบนี้
ครับต้องบอกว่าในรถเก่งเนี่ยเขามากันห้าคนคุณผู้ชมถือว่าฟาดเคราะห์ไปเลยครับโดนลูกหลงเต็ม
คนที่นั่งมาคนหนึ่งชื่อว่าคุณเฟิร์นเขาบอกว่าเขานั่งมาในรถเก่งคันนี้ดูสภาพสิ
กิ้งเสร็จปั๊บหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้ในคันนี้มากันห้าคน
ก่อนเกิดเหตุขับรถไปทำธุระกำลังขับรถกลับมานะกลับแม่กอง
พอมาถึงพระรามสองอย่างที่เห็นนะฮะกระบะตู้ทึบไปชนรถพ่วงที่เขาอยู่ช่องซ้าย
แล้วมากระแทกเขาต่อสุดท้ายตอนนั้นน่ะโอ้โหภาพแบบหมุนคว้างไปหมดเลย
รถกิ้งหลายตลบรถก็พังยับคุณเฟิร์นเขายอมรับแวบหนึ่งในคิดในในหัวสมองนะ
ไม่รอดแล้วคิดในใจว่าไม่รอดแน่ ใช่ครับ รถมันพลิกขนาดนั้น
สุดท้ายทุกคนไปอยู่โรงพยาบาลนะอาการปลอดภัยดีทุกคน
ก็จะมีปวดเมื่อยตามตัวหัวปูดหัวโนบางคนเอ็นมือขาดเข่าฉีก
เลยคุณเฟิร์นเรียกร้องให้คนขับกระบะออกมารับผิดชอบเลยนะ
ทั้งเรื่องของค่าซ่อมรถทั้งเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะฮะ
แต่เบื้องต้นคนขับกระบะบอกว่าอยากได้ค่าเสียหายเหรอไปฟ้องเอาละ
กันโอ้โหก็ว่าไปตามกระบวนการทางกฎหมายแล้วกัน